การรักษาคำพูดรักษาสัจจะเคยพูดอะไรไว้
และทำตามคำพูดเนี่ยมันอาจจะเป็นที่พูดถึงในการเมืองยุคนี้

กิจกรรมปลาสิ่งปฏิกูล

วางจานวางช้อนซ่อมอะไรของคุณไว้ก่อน

เป็นแค่หน้ากากของพลเอกประวิทย์ครับคุณผู้ชมฮะ
แต่เหมือนอะคือ แต่เหมือน เหมือนจริงอะ

คือ คนเห็น ช็อตนี้ เฮ้ยเขาทำเขาทำที่ไหนอะอยากไปทำหน้าเราสามคนมั้ง
นึกว่าเขาปลากิจกรรมปลาที่ไหนอยากไปให้ปลา

นี่แหละที่มูลนิธิกระจกเงาครับตามที่คุณด้วงดวงฤทธิบุญนาคเนี่ย

ก็ในเมื่อพักเพื่อไทย
ไปจับมือกับพักพลังประชารัฐกับรวมไทยสร้างชาติเนี่ย
เขาก็เลยต้องทำแบบนี้ครับให้ประชาชนมาปาอุจจาระกัน
คนก็มาร่วมงานแล้วมาปาเนี่ยพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งฮะแปดคน
แต่ช่วงแรกเนี่ยคุณผู้ชมมีผู้ชายเสื้อแดงคนหนึ่งนะเดี๋ยวจะเห็นคุณผู้ชมฮะ
ผู้ชายเสื้อแดงเขาเข้าไปกอดไปกอดคุณดวงฤทธิ์นะฮะ
แล้วบอกว่าให้ปลาผมแทนนี่ครับ เนี่ยเหมือนไปกันเอาไว้
แต่คุณดวงฤทธิ์ก็ยกมือขึ้นมามาดันตัวออกไปแล้วก็ให้ทีมงานพาผู้ชายเสื้อแดงออกไปนะ
แล้วก็มีประชาชนในนามฝั่งประชาธิปไตยที่
เหมือนเตรียมกระปุกมาเองด้วยอะ เออมีกระปุกที่เขาเตรียมเอง ฮะ
ใส่ของปฏิกูลไว้ในนั้นโอ้โหแล้วบอกด้วยนะว่ากินอะไรมา

ครับแล้วก็ถือเข้าไปไปนั่งว่า
ต่อว่าคุณดวงฤทธิ์ แต่ก็ไม่ได้ปานะ อ่า
ถือกระปุกออกไปไม่ได้ปลาแต่อย่างใด

ครับ สิบเอ็ด นาทีของการปาอุจจาระเนี่ยก็มี มีอุจจาระวัว

ทีมงานก็เลยเอามาเทราดแบบนี้เลยฮะ
แล้วค่อยเอาน้ำมาฉีดใส่เพื่อล้างให้มันสะอาดหน่อย
แล้วก็มีการพาคุณดวงฤทธิ์ออกนอกพื้นที่ไป
นักข่าวอยากสัมภาษณ์นะแต่ว่าคุณดวงฤทธิ์ไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไร
แต่นักข่าวได้คุยกับผู้ชายที่สวมหน้ากากลุงป้อมอะ

เหลืองนี่น่าจะเป็นไม่ใช่อุจจาระอะไรนะ

เขาบอกว่า สาเหตุที่ใส่หน้ากากพลเอกประวิตรเนี่ย
เพื่อแสดงถึงพรรคการเมืองที่ไม่รักษาคำพูดที่เคยให้ไว้ไม่จริงใจ

ลุงมาจากไหนครับเนี่ย โอ้ มาจากบ้านแล้วกลับบ้านมานอนก่อน กินได้เลยกินได้เลยครับลุงลุงทำไมถึงตัดสินใจมาครับเนี่ย คุณดวงฤทธิ์เขาเชื่อมั่น ในพรรคการเมือง ในคำพูด
คุณผู้ชมลองฟังคำพูดของเขา
แล้วลองคิดตามดูว่าเป็นดังนั้นจริงหรือไม่นะครับ
ถึงแม้ว่าคุณดวงฤทธิ์จะไม่ได้ให้สัมภาษณ์นะคุณผู้ชม

เหตุผลว่าทำไมถึงจัดกิจกรรมครั้งนี้

ไม่ได้เกี่ยวกับจุดยืนทางการเมือง

เวลาในการเริ่มกิจกรรมก็มีนัยยะนะ
เขาเริ่ม สิบห้านาฬิกาสิบสี่นาที อ่า

เท่ากับการรวมเสียงจัดตั้งรัฐบาลไง

อ๋อแล้วสิบเอ็ดนาทีที่ให้ปลานี่ก็พักร่วมเหรอ
พักร่วมที่โอ้โหมีทั้งภูมิใจไทย
พลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติมากมายเลย
รวมไปถึงเพื่อไทยที่เป็นแก่นำรวมแล้วก็สิบเอ็ดพัก
ก็เป็นการตั้งรัฐบาลที่มีจำนวนพรรคเนี่ยเยอะ ทีเดียว ค่ะ

มูลวัวเหลวสี่กิโลกรัมเนี่ยคุณผู้ชมฮะ
ก็เป็นตัวแทนของพักที่ประกาศว่าจะไม่เข้าร่วม
นี่แหละครับคุณผู้ชมตัวเลขต่างๆที่มีนัยยะสำคัญในกิจกรรมปาขี้ครั้งนี้ของคุณดวงฤทธิ์ครับ